คุณผู้ชมคะน่าจะถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
ที่เห็นความเคลื่อนไหวเรื่องของกัญชาแบบจริงจัง
ที่บุรีรำเขาจะจัดงานใหญ่เลยนะเขาบอกว่าจะจัดงานเหมือนกับเป็นระดับประเทศ
ระดับโลกให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกัญชาในลักษณะที่ว่าการนำกัญชามาใช้
เพื่อการรักษาโรคเขาจัดงาน สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะคะ
ที่จังหวัดบุรีรำนะคะก็คือวันพรุ่งนี้เริ่มงานวันแรก
วันนี้เนี่ยก็เห็นภาพบรรยากาศการเตรียมงานนะคะ
เจ้าหน้าที่ทีมงานเตรียมสถานที่จัดงานที่ชื่อว่า
พันบุรีรำเป็นมหกรรมความรู้เกี่ยวกับกัญชาทางการแพทย์และความบันเทิงที่ยิ่งใหญ่
ซึ่งผู้จัดงานบอกว่าอยากจะสร้างการรับรู้ถึงประโยชน์ที่แท้จริงของกัญชา
ให้คนได้รู้ข้อมูลแบบถูกต้อง
ภายในงานนะคะจะมีการเสวนาจากแพทย์ นักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญ นักกฎหมายระดับประเทศ
จะเป็นลักษณะของการถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการนำกัญชาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ครับ
มีนิทัศกาลการใช้กัญชาทางการแพทย์แผนไทย
จำลองการปลูกจนไปถึงกระบวนการสกัดเป็นน้ำมันกัญชา
มีกัญชาสายพันธุ์ต่างให้ได้ดูกันด้วยนะคะ
มีกิจกรรมเวิร์คชอปวิธีปลูกแปรรูป นิทัศกาลอาหารจากกัญชารักษาโรค
กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้กัญชา
แล้วก็เปิดให้จดแจ้งครอบครองกัญชาค่ะสำหรับผู้ที่มีความจำเป็นต้องใช้
สำหรับผู้ป่วยที่มีใบรับรองแพทย์เปิดลงทะเบียนและรับรักษาผู้ป่วยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ
นี่เป็นเพียงบางส่วนนะคะเขาบอกว่างานเขามีกิจกรรมเยอะมาก
ตลอดการจัดงานสามวันคาดว่าจะมีประชาชนทั้งในจังหวัดบุรีรำ ครับ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปร่วมงานเป็นหลักแสนนะคะ
ภาพที่ท่านเห็นนี่คือการเตรียมงาน เตรียมงานงานมีพรุ่งนี้
คือชื่องานเนี่ยมหากรรมความรู้เกี่ยวกับกัญชาทางการแพทย์และความบันเทิงต้องต้องแยกนะฮะ

คือเขาจะมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตของเขาด้วย
คือไม่ใช่ว่าเอากัญชาไปบันทงบันเทิงอะไรอันนี้ไม่ใช่นะ
เพราะมีกัญชาเพื่อการแพทย์กับกัญชาเพื่อความบันเทิง

เขาจะให้ความรู้เรื่องการเอากัญชามาสกัดเพื่อใช้ทางการแพทย์

ในเรื่องของการนำมาใช้ทางการแพทย์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย

เขาก็เลยอยากจะให้ข้อมูลที่เป็นเรื่องจริง

คนไทยเองก็ต้องหาองค์ความรู้เรื่องนี้กัน
คือเนื่องจากกัญชาเนี่ยมันต้องผ่านการสกัดก่อน
ถึงเอามาใช้ทางการแพทย์ ไม่ใช่ว่าภาพเก่าๆแบบที่เราคิดแบบว่าคนเอากัญชาไปสูบไปเสพจนเป็นลักษณะของการมอมเมายาเสพติดอันนี้ไม่ใช่ นะฮะ ค่ะ ทีนี้ค่ะ
เขาเป็นชาวจังหวัดบุรีรำเขาจะไปร่วมงานนี้เขาก็เลยบอกว่า
เขาเนี่ยป่วยเป็นความดันเป็นโรคหัวใจโต

สำหรับคนที่เจ็บป่วยแล้วก็ใช้กัญชาเพื่อการรักษาโรคอะค่ะ
นายรังสิกรที่มากริตตะนะคะ
เขาบอกว่าดีนะถือว่าเป็นการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์

ว่าอาจจะขยายผลว่ากัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจ
สร้างรายได้ให้กับประชาชนได้ด้วย
ที่เกี่ยวข้องว่าการจัดการครั้งนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องครั้งแรกของประเทศไทย มันเป็นเรื่องที่นำเสนอเพื่อสังคมเพื่อครอบครัวเพื่อชีวิต โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนคนทุกข์คนจนคนลำบาก เพราะตอนหลังเรายิ่งรู้ว่า สมุนไพรกัญชาที่สกัดเป็นน้ำมันแล้วเนี่ยราคามันสูงมาก
ถ้าคนป่วยถ้าพี่น้องประชาชนเข้าไม่ถึงเนี่ย
ไปซื้อเพียงอย่างเดียวเนี่ย จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
ราคาขวดเล็กๆนิดเดียวเขาบอกว่า สามสี่พัน
หมื่นหนึ่งก็นิดเดียวถ้าขวดใหญ่ก็เป็นแสน
ฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสดีที่สุด
ครั้งแรกของประเทศที่เราจะเข้าถึงสมุนไพรกัญชา
ในเชิงวิชาการและในเรื่องของการรักษา
เนื่องจากความรู้เกี่ยวกับวิธีการแล้วเนี่ย
ขั้นตอนของกฎหมายท่านก็ต้องรู้นะฮะ

เขามีระเบียบมีวิธีการของการดำเนินการต่างเนี่ย
อย่าไปคิดว่าเอาสบายแล้วเดี๋ยวก็ปลูกกัน
พวกพวกที่เสพกัญชาเพื่อเสพติดทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยไม่ใช่นะฮะ
ยังนะแล้วก็กฎหมายยังไม่ได้มีผลอะไรออกมานะ
เป็นแนวทางในการผลักดันเฉย
ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
กัญชาแห่งประเทศไทยนะอันนี้ตำแหน่งเขา
เดินทางไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์
ของธรรมเนียบของรัฐบาลนะครับที่ธรรมเนียบรัฐบาล
นำหนังสือไปยื่นถึงนายมนตรีเพื่อขอบคุณที่นายกและรัฐบาลเห็นคุณค่า
และประโยชน์ในการผลักดันให้กัญชาเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้ทางการแพทย์
และขอให้สนับสนุนให้มีการจัดตั้งสภากัญชาแห่งประเทศไทย
โดยให้ขึ้นตรงกับสำนักนายรัฐมนตรี ขอให้เกษตรกรประชาชนในนามสหกรณ์วิสาหกิจชุมชน
ได้ร่วมปลูกกัญชาในทุกตำบล แล้วก็ให้มีศูนย์รักษาผู้ป่วยด้วยกัญชา
ทุกอำเภอของประเทศไทย อันนี้เขาไปยื่นไว้เขาไปยื่นไว้
ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะตอนนี้ก็มีเพียงแค่คนที่ครอบครอง
เพื่อรักษาโรคให้ไปแจ้งเอาไว้กับทางออย.
ขึ้นทะเบียนเอาไว้จนถึงกลางเดือนพฤษภาคม ครับ
ณตอนนี้คือสิ่งที่เป็นจริงอยู่ที่ทำอยู่ตอนนี้